กลับเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐคุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกริ่นไว้สมุทรปราการคุณผู้ชม คะมีนักเรียนสถาบันเดียวกันเปิดศึกกันนะคะกลางถนนเป็นการขี่รถประกบแล้วก็ไล่ฟันกันเองเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งค่ะ ครับ ฮะ
คุณนัทพงศ์ค่ะครับนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถซึ่งทำให้เห็นว่ารถเขาก็ไปไหนไม่ได้
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงนี้
แล้วกลุ่มคนที่อยู่ตรงนี้ค่ะคือสถาบันเดียวกัน
มารู้ทีหลังว่าเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าปากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบสองตำบลสำโรงเหนือ
มุทรปราการค่ะ ตอนแรกเนี่ยคือมันจะเป็นภาพของวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์สองคันไล่กันมา ครับ

นะคะแล้วเสร็จแล้วมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็มาประกบประกบข้าง
หลังจากนั้นมีการเอาอาวุธมีดไล่ฟันแล้วก็แทงกัน
คนหนึ่งถูกมีดแทงไปที่หน้าอกข้างซ้ายหนึ่งครั้งนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสำรงการแพทย์สุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
คือนายพงศกรอายุสิบหกปี
อกจากนี้มีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนอายุสิบห้าปี
เป็นนักเรียนสถาบันเดียวกันนะคะถูกแทงที่หลัง
ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
ขณะที่มีมือมีดเนี่ยค่ะวิ่งหลบหนีเข้าไปในซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบสอง
แต่ว่าสุดท้ายถูกตำรวจสพสำรงเหนือนำกำลังไปปิดล้อมซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบสอง
ค่ะแล้วจับได้เป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีเป็นนักเรียนสถาบันเดียวกันเลยค่ะกับผู้ตาย
จับได้พร้อมกับสิ่งนี้ค่ะ
เห็นมีดในมือไหมคะคุณผู้ชมยาวฟุตหนึ่งอะค่ะ
ก็ถูกควบคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.สำโรงเหนือยอมรับว่าตนเองเป็นเป็นคนที่ก่อเหตุนะคะ
เยาวชนอายุสิบห้าปีที่เป็นผู้บาดเจ็บแล้วเป็นเพื่อนกับคนที่เป็นคนแทง
คนนี้เล่าบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจากย่านสำโรงไปเรียน
ระหว่างทางก็ไปเผชิญหน้ากับคู่กรณีซึ่งเป็นรุ่นพี่สถาบันเดียวกันสี่คนจอดรถอยู่ปั๊มน้ำมัน
รุ่นพี่ขี่ไล่ตามหลังมาประกบด้านข้างแล้วตะโกนถาม
พอรู้ว่าอยู่คนละกลุ่มกันเท่านั้นแหละค่ะนะคะ

แล้วเขาบอกว่าเพื่อนก็เลยเอามีดออกมาป้องกันตัวแทงไป
โดนรุ่นพี่ทำให้รุ่นพี่เสียชีวิตส่วนเขาเองก็ถูกฝั่งรุ่นพี่ฟันหลังได้รับบาดเจ็บค่ะ
คือสองกลุ่มนี้เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนอยู่กันคนละกลุ่ม

แล้วก็เคยถูกอาจารย์เรียกไปเคลียร์กันแต่ยังเคลียร์กันไม่ได้ก็มีปัญหากันเรื่อยมาค่ะ

เบื้องต้นตำรวจเชิญผู้ปกครองของเยาวชนที่ก่อเหตุมาร่วมสอบปากคำด้วยนะคะ
หลังจากแจ้งข้อหาจะส่งตัวไปสถานพินิษฐ์เพื่อดำเนินการ

ขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ